คลิปต่อไปนี้ให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่า
หมาสองตัวนี้มันเป็นอะไร

ใครทำร้ายมันถึงได้ขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้า
ตึกที่บริเวณชั้นสี่ของตึกร้างแห่งหนึ่ง
ร้องเจ็บปวดทรมานโหยหวนอยู่
แล้วสุดท้ายมันตกลงมา

เรียบร้อย เรียบร้อย โดดแล้วเอ้ยโดดแล้ว

คุณผู้ชมคงถามว่ามันเป็นอะไรอะ

มันกลัวอะไรมันหนีอะไรมันร้องทำไม

มันเป็นคำถามที่หลายคนพยายามหาคำตอบอยู่

อันนี้คือร้านท่านปู่มันอยู่ที่หลังธนาคารไทยพาณิชย์นะ
ติดกับโรงหนังโรงหนังเก่า

ในคลิปนี้ก็ชาวบ้านเขาเห็น
หมาตัวแรกตกลงมาก่อนตายเลย
สักพักตัวที่สองตกลงมาค้างอยู่ที่สายไฟ
แล้วก็กระแทกพื้นตัวนี้รอดแต่ว่าเจ็บค่อนข้างหนักครับนะฮะ

วันที่เกิดเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไง

ไม่ใช่เฉพาะหมาหรือสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามถ้า

คือเป็นคำถามที่คนคนถ่ายคนโพสต์เขาอยากหาคำตอบนะฮะ
พอมีการโพสต์คลิปนี้ไปคนก็เข้าไปคอมเมนต์มากมาย
ถามว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ข้างบนตึกหรือเปล่ามีคนทำร้ายมันไหมตีมันไหม
หรือยังไงมันมันร้องทำไม เออแล้วก็พยายามหนีลงมาแบบนี้ มันก็เลยทำให้มันกลัวไง
บางคนก็บอกว่าเอ๊เพิ่งจะเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้บางคนดูแล้วน้ำตาไหล
คือมันคงเจ็บปวดทรมานมากกับอะไรบางอย่างแล้วก็หนีลงมาแบบนี้นะฮะ
คือความสูงของตึกนี้มันสี่ชั้นนะฮะคุณผู้ชมสรุปว่า
คือน้องหมาเนี่ยร่วงลงมาข้างบนคือดาดฟ้าเนอะดาดฟ้าตึกนะฮะตายหนึ่งเจ็บหนึ่งอย่างที่บอกไป
ทีมข่าวก็เลยไปถามเจ้าของตึกว่ารู้เรื่องไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เจ้าของตึกคือนายคงพฤษอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของตึกนี้
บอกว่าหมาที่เราเห็นในคลิปนี้นะฮะมันคือหมาจรจัด
มันอยู่ในตึกร้างของโรงหนังเก่าที่ปิดกิจการไปตั้งนานแล้ว
แล้วอยู่ติดกับบ้านของเขาอันนี้คือเจ้าของตึกที่ติดกัน
ที่ผ่านมาหมาจรจัดกลุ่มนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นสัตว์หรือว่าติดสัตว์กันติดตัวเมียกัน
มักจะมีการส่งเสียงเห่าหอนอยู่ที่บริเวณตึกร้างข้างบ้านเขาเป็นประจำนะฮะ
ในคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ เหมือนกันว่า หมาเนี่ยไปอยู่บนดาดฟ้าของตึกร้างได้อย่างไรเฮ้ยโดนแล้ว
แต่ด้วยความที่ตัวเองกับครอบครัวเนี่ยกลัวหมา เป็นคนกลัวหมาจรจัดอยู่แล้วกลัวหมากัด
ก็เลยไม่กล้าที่จะไปไล่กลัวมันไล่กัดนะฮะก็เลยโทรไปให้คนที่รู้จักเนี่ยมาช่วยกันไล่
แต่ก็ไม่มีใครมาเนื่องจากว่ามันดึกแล้วและคาดว่ามันคงจะกลับไปเองอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วมารู้ที่หลังมันตกลงมาตายก็เสียใจเหมือนกันยืนยันเขาไม่ได้ไปทำร้าย
ไม่ได้ตีมันไม่ได้ไล่มันนะฮะตามที่หลายคนสงสัยไปฟังเสียงของเจ้าของตึก
แต่เดี๋ยวตอนเช้าโทรตามทีไม่นึกว่าอยู่ดีมันจะกระโดดลงมาเลย
เมืองต้นเขาคาดการณ์ว่าหมาสองตัวคือตัวผู้ตัวเมียมันติดสัตว์กัน
พอเสร็จปุ๊บมันก็เอาออกไม่ได้แล้วเหมือนตัวเมียร้องพยายามดิ้นพยายามดิ้น
แล้วก็ไปชิดกับขอบของ ดาดฟ้าแล้วก็ตกลงมาแล้วตัวผู้ก็ตกลงมาตาม
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นแต่หลายคนสงสัยว่าทำไมมันถึงหนีจนตัวเองไปสุดขอบของดาดฟ้าไม่
ไม่หนีเข้าไปข้างในให้มันปลอดภัยยังคงหาคำตอบอยู่นะครับ